แล้วเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ดู

ทั้งด้านนอกอาคารและด้านในอาคาร
หอพักแห่งนี้ที่กำลังซุดตัวลง
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนเลยนะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะความน่ากลัวที่เกิดขึ้น
ดูสิมันซุดลงมาแบบนี้เลยนะฮะ
ครับอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะครับ
ขณะที่หอพักสูงสามชั้น

ซึ่งหอพักแห่งนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สามสิบ ห้อง
ก็คือชั้นละสิบห้องเลยฮะสามชั้น
มีคนอาศัยอยู่๒๙ห้อง
รวมผู้พักอาศัยอยู่เกือบหกสิบคน
แล้วก็หอพักนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลพันท้ายนรสิงห

ความแตกตื่นชุลมุนของคนที่อาศัยอยู่ในหอพักนะฮะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงานโรงงานในพื้นที่

โดยที่ยังไม่รู้เลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ตัวคานประตูมันทำให้ประตูเปิดไม่ได้
ห้องประตูมันติด
จนคนในห้องต้องตะโกนเรียกให้คนข้างนอกช่วย
แล้วคนดูสิคนข้างนอกที่ออกมาจากห้องของเขาได้
เขาพยายามช่วยกันถีบช่วยกันทุบประตู

เพราะกลัวว่าถ้ามันซุดลงไปอีกมันพังถล่มลงไปอีก

คุณดูจังหวะนี้นะฮะเพื่อนร่วมห้องที่รอดออกมาได้
ก็พยายามที่จะช่วยเหลือคนในห้อง
เพราะเชื่อว่าถ้ามีเสียงออกมาจากภาพวงจรปิดนี่นะ
คงมีเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือออกมาจากห้องนี้

แล้วก็มีกลุ่มผู้ชายเขาพยายามทั้งถีบทั้งเอาไม้มาทุบนี่

คือทุกคนตกใจเหตุการณ์มันเกิดประมาณทุ่มกว่า

มีความพยายามที่ช่วยคนในห้องออกมาอย่างไกล
ทั้งทุบทั้งถีบและท้ายที่สุด

คนข้างในดูสิสามารถมุดออกมาได้

ก่อนเกิดเหตุมันมีสัญญาณเตือน

คล้ายกับรถสิบล้อวิ่งผ่านหอพัก
และหลังจากนั้นได้ยินเสียงคล้ายกับมีอะไรมาเคาะพื้น
ดังกึ้งกึกกึกดังมากนะฮะ
จากนั้นเพดานและกำแพงปูนแตกร้าว
ก่อนที่พื้นจะซุดตัวลง
รีบหนีกันออกจากห้องแล้วครับรีบหนีออกจากหอพัก
หลายคนบอกว่าเหมือนกับตอนนั้นคือตายไปแล้วด้วยซ้ำ

แล้วก็ได้ขึ้นสวรรค์เพราะรอดชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัย
สรุปเหตุการณ์นี้ทุกคนออกมาจากหอพักอย่างปลอดภัย
นี่คือสภาพหอพักหลังจากที่มันซุดตัวลงมานะฮะ
คือมันยังไม่ทันถล่มนะคุณมันแค่ซุดดิ่งลงมาเลยนะฮะ
สำหรับหอพักที่เกิดเหตุเนี่ยสร้างเสร็จเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดให้เช่าพักจนถึงปัจจุบัน โดยมีนางเยี่ยมคำหลิมอายุ หกสิบเจ็ด ปีเป็นเจ้าของหอพักแห่งนี้ โดยเธอยืนยันนะครับว่าขณะที่มีการก่อสร้างเนี่ยคือมี
จ้างวิศวกรในการออกแบบและควบคุมการก่อสร้าง
ตามแบบแปลนที่เสนอให้แก่อบตมีสามสิบห้องสามชั้นชั้นละสิบห้อง
แล้วก็ผู้พักอาศัยก็อยู่หกสิบคนนะครับ
หลังเกิดเหตุเธอก็เข้ามาตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
ตกออกตกใจเหมือนกันฮะบอกกับเจ้าหน้าที่
บอกกับคนที่เช่าบอกว่าพร้อมจะชดใช้ค่าเสียหาย

เนื่องจากหอพักได้ทำประกันไว้
แล้วก็คาดว่าสาเหตุของอาคารหอพักดังกล่าวซุดตัวลง
อาจจะเกิดจากสภาพที่มันเก่าเสาเข็มอาจจะหัก
เพราะช่างที่ก่อสร้างใช้เสาเข็มที่มีขนาดความยาว ยี่สิบเอ็ด เมตร
ซึ่งต่างจากอาคารหลังแรกที่สร้างก่อนหน้านี้
ใช้เสาเข็มขนาดความยาว สามสิบ เมตรนะครับ

ว่ามีวิศวกรออกแบบแล้วก็ควบคุมการก่อสร้างนะครับ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุนายธีรพัฒน์คัชมาศ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร

โดยได้สั่งการให้กันพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อันตราย

ตรวจสอบหาสาเหตุของอาคารที่สุดให้ชัดเจน
ให้ได้รับคำตอบแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่พักอาศัยอยู่
เพราะตอนนี้หลายคนไม่ได้เอาทรัพย์สินออกมาเลยนะ

แต่ว่านะตอนนี้ต้องกันพื้นที่ตรงนี้ไว้เป็นพื้นที่อันตราย
เพราะดูสภาพสิคะเราไม่รู้ว่ามันจะถล่มลงมาอีกไหม

แล้วก็คือด้านหลังมันเป็นเหมือนครูด้วยนะ
เขาก็บอกเอ๊ะหรืออาจจะเกิดจากดินด้านหลังตรงคูน้ำเนี่ยมันซุดหรือเปล่า
แต่ทีนี้ต้องรอให้มีการตรวจสอบนะครับ

เราไปดูอีกที่หนึ่งที่สมุทรปราการ
มีเหตุบ้านซุดเหมือนกันคุณ
ภายในหมู่บ้านบารเมษอำเภอบางสาวทงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เป็นบ้านทาวน์ฮาวส์ซุดตัวห้าหลังรวดเลยนะฮะ

โครงสร้างบ้านซุดตัวจนคานแล้วก็ผนังบ้านแตกหักเสียหาย
ซึ่งภายในและภายนอกตัวบ้านพบรอยแตกร้าวหลายแห่ง
ทำให้เจ้าของบ้านต้องเสี่ยงชีวิตกลับเข้าไปขนย้ายทรัพย์สิน
แล้วก็ต้องไปอาศัยอยู่กับญาติชั่วคราวนะครับ
นายวีรยุทธ์แพงมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่เสียหาย
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขากำลังจะออกไปทำธุระข้างนอก
จู่ได้ยินเสียงดังสนั่นเลย
ก่อนที่บ้านมันจะซุดตัวลงมาจนต้องหนีตายออกมาข้างนอก
อนเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบและช่วยเหลือ
เพราะว่าเขาเพิ่งซื้อบ้านหลังนี้และผ่อนธนาคารได้สามปีเองนะครับ
วันนี้อยู่บ้านใช่ไหมครับ
ช่วงเช้าอยู่บ้านกำลังจะออกไปธุระครับ
พอดีมันได้ยินเสียงก่อนได้ยินเสียงผมก็โดดออกมาเลยพี่
ตอนนั้นอยู่ชั้นสองหรือชั้นแรก อยู่ชั้นสองครับ
ยินเสียงมันดังยังไงครับ
มันก็ดังแบบบึ้มอย่างเงี้ยครับ ดังแบบบึ้มอะ ครับ แต่แต่
จริง มันเมื่อสองสามวันที่แล้วเนี่ยมันมีเสียงดังครั้งหนึ่ง
ก็มาสำรวจบ้านดูก็พบรอยล้าวนิดหน่อย
ก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
ส่วนอีกคนก็ซื้อบ้านอีกหลังมาเป็นการซื้อมือสองเหมือนกันฮะ
ราคาเก้าแสนบาทก็กำลังผ่อนธนาคารอยู่ด้วย
เขาก็บอกว่ากำลังจะออกไปทำบุญตามปกตินะครับ
ก็มีเพื่อนบ้านโทรมาบอกนะฮะอ๋อขออภัยไปทำงานตามปกติ
ก็มีเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าบ้านซุดแล้วก็พัง
ตอนรับสายฟังจากเพื่อนบ้านไม่คิดว่ามันจะเสียหายหนักขนาดนี้นะครับ
พอกลับมาเห็นบ้านซุดเนี่ยคือเขาก็เข่าอ่อนเข่าซุดเหมือนกันคุณ

เพราะมันซุดทั้งโครงสร้างก็ไม่รู้ว่าจะเข้าอยู่ได้อีกหรือเปล่านะครับ
ด้านของนายเกษมแซ่ลีนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
บอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้ก่อสร้างมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ซึ่งเมื่อ ห้า ปีก่อนนะฮะเคยเกิดปัญหาถนนซุดตัวต่ำกว่าตัวบ้าน
คุณคิดดูว่า ห้า ปีที่แล้วถนนซุดตัวซุดลงไปกี่เมตรรู้ไหมฮะ

ก็มีการแก้ปัญหาด้วยการถมดินแล้วก็ทำถนนให้กับชาวบ้าน
ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ
เรื่องต้นมีการประสานไปยังสมาชิกอบตที่รับผิดชอบพื้นที่
ให้การช่วยเหลือชาวบ้านจัดหาบ้านพักในซอย
ให้เข้าพักชั่วคราวแล้วก็ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้
แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเรื่องโครงสร้าง
ก็ต้องกันพื้นที่เป็นพื้นที่อันตรายไว้ก่อนแหละนะครับ
คุณดูสภาพข้างในสิน่ากลัวนะฮะ

คือนะตอนนี้เสียงเปรี้ยมันยังดังมันยังลั่นอยู่เลย

ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่จะซื้อบ้านมือสองต้องตรวจสอบก่อนนะคะ